คุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุพรรณบุรี
มีถนนเส้นหนึ่งเขาบอกว่ามันแปลกเหลือเกิน
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางที่มันลัดเลาะ

แต่เรื่องของเรื่องถนนเส้นนี้มันมีป้าย
มีป้ายบอกทางที่มันอ่านแล้วเนี่ย
แปลกอกแปลกใจแปลกยังไงไปดูพร้อมกันครับ
ผู้ชมดูไปนะ ง่วง จอดพักอันนี้เคยเห็น ปกติแต่นี่มีเขตแก้ง่วงด้วย โลมาเป็นปลาหรือไม่ อืม จอด ปกติเลย แล้วมีป้ายขาวๆที่เขียนว่า เฮ้ยเฮ้ยคำถามเกิด เออเฮ้ย อันนี้คือใครมาติดเล่นๆหรือเปล่า แล้วตกลงโลมาเป็นปลาไหม โลมาเป็นปลาหรือเปล่า โลมา
ไม่ใช่ป่า เฮ้ยแล้วโลมา แล้วโลมาเป็น
อะไรก็ปลาโลมาก็เป็นปลาเปล่า หรือไม่เป็น นี่ไงนี่ไงจะต้องจอดมามา
อ่านมาดูต้องจอดรถแวะคิดเลยอะ

แล้วผมบอกก่อนนะตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงไหน
เผื่อใครขับสัญจรผ่านไปผ่านมา
ได้แวะไปเซลฟี่แวะไปอ่านซะหน่อย

ซึ่งเป็นทางระหว่างกิโลเมตรที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ขาเข้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ถนนเส้นนี้เขาสร้างความแตกต่างและแปลกตา
กับผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมากับป้ายจราจรสุดแปลก
เนี่ยที่ถามโลมาเป็นปลาหรือไม่ งงดิครับมาถามอะไรตรงนี้ ค่ะ
แต่มันมีจุดสังเกตป้ายเหลืองบอกว่าเขตแก้ง่วง
งั้นหมายความว่าไอ้คำถามนี้มันจะช่วยให้ผู้ที่ขับรถเนี่ยหายง่วงเหรอ
เหรอเป็นไปได้เหรอ ได้ไหมคะ เหมือนขับมาแล้วก็แบบอ่านเจอแล้วแบบ
เฮ้ยจากที่ไม่ได้คิดอะไรเหม่ออยู่เฮ้ยตกลงลงมาเป็นปลาป่ะ
เออแล้วสักพักก็ขับรถต่อไปแล้วก็ครุ่นคิดไปด้วย
สักหน่อยเลยทาง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเลยสิ
หรืออาจจะคุยกันในรถตกลงโลมาเป็นปลาหรือเปล่า
นั่นไงแต่จะเป็นปลาหรือไม่ไม่ใช่จุดสำคัญจุดสำคัญคือ
ใครสร้างป้ายนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่
ไปถามท่านนี้เลยครับคุณสรรรัตน์พวงพัฒน์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่หนึ่ง
ท่านเผยว่าป้ายจราจรสุดแปลกเนี่ยเป็นการนำร่องโครงการเพื่อป้องกันและลดผลกระทบจากอุบัติเหตุบนทางหลวง
เขาร่วมกันนะพัฒนากับทางมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับมหา

เออเขาได้ทำชุดคำถามที่ปรากฏบนป้ายเนี่ย
เป็นชุดคำถามที่วิจัยมาแล้ว
ว่าจะช่วยกระตุ้นให้คนขับตื่นตัว
แล้วก็สามารถขับได้อย่างสบายใจไม่ง่วง
เพราะว่าอะไรมันเกิดคำถามคำถามมันเกิดขึ้นในหัว
หัวก็คิดคิดไปคิดมาเอ้ยไม่ง่วงแล้ว
เพราะบางทีขับรถไปแล้วง่วงเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้มีสมาธิ
หรือว่าแบบไม่ได้คิดสมองว่างเลยแบบนั้น
งั้นเราเองเราไม่ใช่ขับผ่านไปตรงนั้นใช่ไหมล่ะ
เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะรู้สึกไม่ง่วงจริงหรือไม่
ลองถามคนที่เขาเคยเห็นป้ายตรงนี้แล้วขับผ่านที่นี่ดีครับ
ไม่ง่วง เพราะเพราะก็นั่งนั่งถามกันเนี่ยว่าว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ เห็นไหมคนที่เขาขับไปผ่านมาเนี่ยไม่ง่วงแต่ผมเนี่ยเริ่ม
ง่วงแล้ว นี่อันนี้เขตแก้ง่วงนี่คือฉลาม อะไรอะไรอะฉลามไม่เฉยเหรอ อะ ผมว่าน่าจะมีป้ายคำถามอื่นอีก ใช่ แล้วเป็นคำตอบใช่ไหม เหมือนป้ายงานวัดอย่างนั้นไหม
ถูกเพราะว่าผมไปเห็นในโซเชียลเขามีการแชร์
เรื่องนี้เยอะสองสาวลองไปดู
มันไม่ได้มีคำถามแค่ว่าปลาโลมาเป็นปลาหรือไม่
มันยังมีอีกหลายคำถามที่เขาเนี่ยปักเอาไว้อยู่ข้างทาง
ก็ทำให้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็คิดแล้วก็สงสัย
ผมว่านี่คือน่าจะเป็นป้ายที่เป็นคำตอบ
ก็คือขับไปเรื่อยคิดไปคิดมามัน ใช่หรือไม่ อ๋อ
แล้วสักพักก็จะไปเจอป้ายคำตอบในระยะทางต่อไป
อย่างถ้าฉลามเนี่ยป้ายต่อไปก็

ฉลามฉลามนั้นชอบงับคุณ

คุณลองหน่อยดิผมพยายามนึกเนื้อผมนึกว่าคุณจะนึก ว่าไม่ใช่ปลาเผื่อเด็กดูอยู่
โลมาพยูนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ไม่ใช่ปลา เออ สาระ แต่เวลาเรียกต้องมีปลานำหน้า

ไม่ได้ต้องเรียกปลาโลมา เอาก็เรียนมาตั้งแต่เด็กเดี๋ยวไม่ชิน ทำไมอะ ทำไมอะ
เรียกลมมาเรียก แล้วแต่เด็กๆเด็กคือลองไปคุยกับคุณครูนะอย่ามาคุยกับลุงชนะ
ส่วนใหญ่เวลาบอกโลมาโลมาก็จะมักจะส่งไปในไลน์

ส่งโลมาเป็นปลากระโดดอย่างนี้เหรอ
เห็นไหมแค่ป้ายนี้ก็ทำให้พวกเราได้คุยกันเยอะเลยหาย